ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลนะครับนอกจากขั้วของพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐแล้ว
ตอนนี้ต้องจับตาดูที่คั่วของภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
วันนี้ในส่วนของที่ประชุมสอสอพักประชาธิปัตย์ได้มีมติมอบหมายให้กรรมการบริหารพรรค
ประสานงานกับพักการเมืองต่างในการจัดตั้งรัฐบาล
ขณะที่นายชวนหลีกภัยไม่ขอตอบโต้นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
หลังจากถูกพาดพิงเรื่องเป็นผู้บารมีผู้มีบารมีที่ทำให้พักเกิดความแตกแยก
ติดตามจากรายงานครับ ผลประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์ ห้าสิบ
ที่ทุกฝ่ายจับตามองว่าจะมีความชัดเจนในท่าทีทางการเมืองออกมาอย่างไร
และทิศทางจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
วันนี้ยังคงได้คำตอบเดิมเป็นแผ่นเสียงตกร่องว่า
ต้องรอมติจากที่ประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารพรรค

คงเป็นมติที่ให้กรรมการบริหารพักเป็นผู้ไปประสานงาน

เพื่อถามความเห็นการเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่
มติของที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ในเรื่องที่จะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ย
มติของที่ประชุมสสได้มอบ
ให้คณะกรรมการบริหารพรรค ไปประสานทิศทางการเมือง
กับพรรคการเมืองอื่นๆ
มติที่ประชุมได้เน้นย้ำเรามีเป้าหมายคือ
ให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
สอง สถาบันหลักของชาติมีความมั่นคง
ตามหลักการปกครองในระบบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
ประชุมจับสังเกตได้ว่าสสแต่ละคนที่เข้าประชุม

แม้แต่การนั่งประชุมก็เห็นได้ชัดเจนว่า

ส่วนบรรยากาศระหว่างประชุมไม่ต้องพูดถึง

เพราะเชิญผู้ที่ไม่ใช่สอสอออกจากห้องประชุมทั้งหมด
เป็นการหารือลับอภิปรายถกเถียงกันดุเดือดกว่าสี่ชั่วโมง
ขณะที่ในชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพัก

ชี้แจงกรณีถูกพาดพิงจากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
บอกว่าส่วนตัวไม่มีปัญหากับนายพีรพันธ์
สิ่งที่นายพีรพันธ์โพสต์แม้ไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใคร

ตัวเองย้ำมาตลอดว่ามีคนภายนอกพยายามแทรกแซงพัก
ด้วยการใช้เงินซื้อคนในพรรค
ขณะที่ตลอดทั้งวันยังคงเห็นท่าทีของฝ่ายไม่ร่วมรัฐบาล
กับฝ่ายร่วมรัฐบาลตั้งป้อมดูเชิงกันไปมา
โดยเฉพาะกลุ่มของนายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรค
พร้อมสอสอที่ใกล้ชิดอาทินายเทพไทยเสนพงศ์
นายสาธิตปิตุเตชะ นายพนิษฐ์วิกิตเศษ
นายอลงกรพลบุตรมานั่งดื่มกาแฟ
และพูดคุยกันกว่าสามชั่วโมงผิดไปจากทุกครั้ง
ท่ามกลางกระแสข่าวก่อนหน้าที่กลุ่มของ
นายถาวรเสนเนียมสสสงขลา
นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์นายกรจาติกาวนิช

ซึ่งมีท่าทีสนับสนุนให้พักร่วมรัฐบาล
กับพักพลังประชารัฐจะแท็กทีมมารวมตัวกัน
นั่งดื่มกาแฟที่ร้านประจำพัก
และจากประกาศท่าทีของกลุ่ม

ไม่ได้มานั่งรวมกลุ่มกันตามที่มีกระแสข่าว

จะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ
หากพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจร่วมรัฐบาล

นายอภิษฎย้อนถามว่าข่าวมาจากไหน

แจ้งให้สมาชิกที่ติดตามกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน
รับรู้ว่ากรณีที่มีข่าวออกไปทางสื่อ

ขอเรียนว่ายังไม่เคยให้สัมภาษณ์ใด
ขอให้ฟังจากการให้ข่าวที่เป็นทางการจากผมเท่านั้น